อีกหนึ่งเรื่องราวจะพาไปดูเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาของสาธุชนของชาวพุทธกันเนี่ยแหละค่ะ
ความศรัทธาเนี่ยก็คือแต่ละคนเนี่ยเขาก็ศรัทธาในแต่ละเรื่องที่มันแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะพาไปดูพิธีการขอขมากรรมนะคะ
บางคนก็บอกเออไม่เป็นไรยังไม่ว่างทำ ขอโชคลาภด้วยโอ๊ยไปเมื่อไหร่บอกหน่อย แต่พอบอกว่า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านจากทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดใกล้เคียงกว่าสองร้อยคนเลยนะคะ
เขาเดินทางมาร่วมพิธีถวายสังขทานและทำพิธีขอขมากรรม
โดยมีพระครูใบดีกาดุสิตสุจินโนนะคะผู้ช่วยเจ้าอาวาสท่านเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมให้
ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้เป็นการจัดทำขึ้นเพื่อขอขมากรรมที่เราเคยสร้างเอาไว้
แล้วก็ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างที่เคยติดค้าง
คือบางคนเขาบอกว่าเรามีกรรมเก่าติดตัวมาอันนี้เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ก็จะต้องมาขอคำมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรบ้างล่ะ
อะไรต่างที่เกิดขึ้นในชีวิตขอให้ชีวิตเราเนี่ยมันราบรื่นมันผ่านพ้นใหม่
มีอุปสรรคแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรก็ว่ากันไปครับ
หลังจากสวดทำพิธีเสร็จแล้วก็จะมีการลงหน้าทองเจิมหน้าผากเสริมดวง
เจิมหน้าทองเนี่ยเพื่อเขาบอกว่า ทำเพื่อให้เราเนี่ยแบบมีหน้ามีตาที่เขาเรียกอะไรอะเป็นเมตตามหานิยม
ทำมาค้าขึ้นมีเสน่ห์มีการเจรจาการพูดคุยคือใครเห็นใครก็รักอะไรประมาณนี้แหละคุณนะ
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วเนี่ยนะคะสายนักเสี่ยงดวงตัวเลขที่มากันเขาก็ไม่พลาดที่จะมาขอโชคขอลาบกันต่อ
ไหนมาขอขมากรรมแล้วถ้าเราไม่มีกรรมเราก็คงจะมีดวงแหละคราวนี้
ก็เลยเดินทางมาขอโชคขอลาบกันต่อกับหลวงพ่อเสด็จประธานพรเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณอายุกว่าห้าร้อยปีนะคะ
เชื่อกันว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากค่ะเนี่ยค่ะถ้าหากขอสิ่งใดก็จะสมปรารถนานะคะล่าสุดเลย
มีชาวบ้านได้โชคได้ลาบจากท่านมาแล้วด้วย และคุณจำได้ไหมว่าที่นี่เขาแก้บนด้วยอะไร ว้าว
พัดลม ถูกต้องนี่แหละค่ะสิ่งสำคัญที่คุณจะมาแก้บนคุณต้องมากับแฟน คุณต้องมากับแฟนที่เป็นพัดลม
คุณมากับแฟนเฉยไม่ได้ นะคะคุณต้องมากับพัดลม ครับ ค่ะ มากับแฟนมากับกิ๊กได้ไหม ทำไม ไม่ได้ โดนแฟนตบ ที่สำคัญคือมากับพัดลมเพราะ ว่าส่วนใหญ่เขาจะนิยมแก้บนด้วยพัดลมกัน อ่า
ก็เรียกได้ว่าทั้งได้บุญได้ความสบายใจแล้วก็ชาวบ้านเขายังเชื่อได้ว่าเอามาทั้งทีได้โชคได้ลาบกลับไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะ
คือดิฉันคิดว่านะคะการที่เขาเอาพัดลมมาแก้บนเนี่ยเพื่อคือพัดลมมันหมุนไงคุณมันเหมือนมันเป็นการปัดเป่าอะไรที่มันไม่ดีออกไปคุณนึกออกไหม
ถูกไหมปัด เป่าอะไรไม่ดีแล้วก็พัดพาดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวเอง คือจริงๆแล้วเนี่ยเรานอกจากจะมาขอโชคขอลาภแล้วเนี่ยนะคะเราก็มาวัดเพื่อแบบความสบายใจความศรัทธาของแต่ละคน เรามาอยู่วัดเนี่ยมันก็ทำให้เรามีสติมากยิ่งขึ้นมีความสงบมีสมาธินะเใช่ อืม ครับ วลาใช้ชีวิตหรืออะไรแบบนี้เราก็จะใช้ชีวิตตั้งตนอยู่ด้วย

พาไปเรื่องตัวเลขอีก แล้ว อะ อะแล้วเสี่ยงเซียมซีอย่างเงี้ย คุณได้อะไรมา บ้าง เออใช่ไหม คือ เราก็ได้ดูเซียมซีที่มันออกมาเราก็ไปอ่านเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใบเซียมซีเนี่ยมันดีก็ให้เอา กลับมาถ้า เกิดมันไม่ดีเราก็ฝากไว้ตรงนั้นฝากไว้ที่วัดอะไร ที่มันไม่ดีก็ฝากกันไว้นะคะแล้วก็กลับมาแต่สิ่งดีๆแล้วสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือเอา ก็ทำบ้าง ก็ได้ตัวเลข เออ ก็ถูก ต้องอืม ค่ะ อืม ลข
จากเซียมซี แล้วก็กลับมาซื้อข้างนอก จริงๆดิฉันส่วนใหญ่ก็เห็นแบบนี้แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วน บุคคลนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ อ๋อเอางั้นย้ำแล้วกันมันเป็นเรื่องความเชื่อน้องใบตองเป็นความหวัง อืมอ้าว